เตือนกันให้หนักเลยนะคุณผู้ชม
มันมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่โรงงานผ้าใบ

คือแม่คนหนึ่งเขาพาลูกชายไปที่โรงงานด้วย

ก็เข้าไปเล่นอยู่ในลิฟต์ขนของ ค่ะ

แตกจนเสียชีวิต เด็กชายอายุเพียงห้าขวบ
แต่ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนแรกบอกว่าโอ้ด้วยความสุขสน
เด็กไปเล่นเองลิฟต์หนีบไม่มีคนไปทำ
สุดท้ายสอบไปสอบมายอมรับว่าเป็นคน
คือลิฟต์มันมีการต้องดึงเชือกเป็นการชักรอก
แล้วไม่เห็นว่าศีรษะของเด็กเนี่ยมันอยู่ข้างนอกตัวลิฟต์
จังหวะที่ดึงหนีบพอดีแล้วก็ทำให้เด็กเสียชีวิตเลย
โอ้โหแม่ของเด็กคนนี้ร้องไห้แทบขาดใจ

วัยห้าขวบร้องไห้ปานจะขาดใจอยู่ข้างศพของลูกชาย
หลังถูกลิฟต์ขนส่งของหนีบเข้าที่หัวจนเสียชีวิตคาที่

ในพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจชุดสืบสวนรับแจ้งเหตุจึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นสองคูหาพบว่าร่างของเด็กชายถูกเคลื่อนย้ายลงมาด้านล่างอาคารแล้วสภาพศพมีบาดแผลฉีกขาดที่แก้มข้างซ้ายหน้าผากมีรอยถูกหนีบและกะโหลกด้านหลังข้างขวาแตกมีรอยเลือดเปื้อนอยู่
เต็มตัว ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายเสาศรีสานอกอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คนงานของร้านผ้าใบที่ถูกคุมตัวไปเค้นสอบอย่างหนัก
ต้องยอมรับสารภาพว่าเป็นต้นเหตุทำให้เด็กชายบอลเสียชีวิต
โดยไม่ได้ตั้งใจแต่ที่ทำไปเพราะความประมาท
จะเอาของออกอันนี้ลิฟต์ไม่ทำงานแล้วนะ
เขาก็ไปหยิบเขาก็ไปจับเชือกดึงเชือกครับ ดึงแล้วเขาก็นอน
ของเขาลิฟต์มันก็ทำงานทีนี้ คือเชือกตรงนั้นมันเพื่อให้ลิฟต์ทำงานใช่ไหม ครับ ดึงอยู่ชั้นไหนมันก็ทำงาน
หัวน้องเขาค้ำอยู่ไง ครับ
พอผมหันไป เขาดึงเชือกอยู่เนอะ ครับกำเชือก มือก็กำเชือกอยู่ด้วย
อยู่ไม่เพราะมันหนีบอะอันนี้มือมันมือเนี่ยผมไม่ได้มองแล้วแหละผมมองแต่ว่ามัน
มันหนีบแล้ว มันหนีบแล้วมันหนีบยังไงนี่มันหนีบจากข้างล่างขึ้นข้างบนหรือว่าข้างบนลงล่าง

เพราะว่ามันจะเหลือรูแค่นี้

โดยในเสาเล่าว่าตนเองนั้นขนรังกระดาษ

พอขนของเสร็จก็สาวเชือกที่เป็นตัวดึงลิฟต์ขึ้น
โดยไม่ทันสังเกตว่าเด็กนั่งหรือนอนอยู่ในลักษณะไหน
ไม่เห็นว่าหัวของเด็กชายบอลอยู่นอกตัวลิฟต์
ทำให้ลิฟต์หนีบจนหัวกะโหลกแตกเสียชีวิต
ส่วนที่ต้องโกหกตอนแรกว่าเด็กซุกซนเองนั้น

ขณะที่นางซาซานเมาะแม่ของเด็กชายบอลเล่าให้ฟังว่า
เธอนั้นกำลังนั่งทำงานอยู่ชั้นล่างของอาคาร
ส่วนลูกชายวิ่งเล่นตามภาษาเด็กอยู่ไม่ไกล
ไม่นานก็มีเพื่อนร่วมงานวิ่งมาบอกว่า

ด้วยความตกใจตนเองนั้นจึงรีบวิ่งขึ้นไปดู
แต่สุดท้ายก็พบว่าลูกชายไม่หายใจแล้ว
หนูอุ้มเขาแล้วว่า พูดแล้วมันไม่ได้แล้ว อันนั้นแหละ เลิกออกมาป่าเต็งเลย ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้วหนูเรียกไปยังไงไปยังไงไม่พูดแล้ว ตกใจ เสียใจด้วย นี้ให้ไป สุข ดีๆนะครับ
ทั้งนี้ตำรวจแจ้งข้อหานายเสาในข้อหากระทำการโดยประมาท

แต่นายจ้างยื่นขอประกันตัวให้ในเบื้องต้น
นฤทธิ์บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน